การยิงเลเซอร์ที่อวัยวะเพศชายเพื่อทำให้มีสีขาวอมชมพูนะครับ
สามารถทำให้เห็นผลได้จริงหรือไม่
และในหลักวิทยาศาสตร์แล้วจะมีอันตรายมากน้อยขนาดไหน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบมาให้นะครับ
เราไปสอบถามจากอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
นักวิชาการที่จะมาคอยตอบคำถามตอบข้อสงสัยต่าง
ผ่านสื่อสังคมออนไลน์อยู่เป็นประจำนะครับ
ไปฟังคำตอบพร้อมกันจากรายงานครับ กระหึ่มโซเชียลเมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอ พร้อมข้อความว่า ใหม่ล่าสุด เลเซอร์ปิ
จู ลดการสร้างเม็ดสีผิว เปลี่ยนอวัยวะเพศชายสีดำๆให้ขาวขึ้น ไม่เจ็บ ไม่ต้องพักฟื้น แท็กผู้มาทำรัวๆ หลังจากเรื่องนี้ได้โพสต์ลงไปก็มีคนแห่เข้ามาคอมเมนต์

เมื่อเป็นเรื่องร้อนอย่างนี้ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
จึงสอบถามไปยังรองศาสตราจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ซึ่งถือว่าเป็นขาประจำที่ออกมาไขข้อสงสัยบนโลกโซเชียล

รองศาสตราจารย์เจษดาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการรถปลดทุกข์ว่า
การใช้เลเซอร์มาทำลายเม็ดสีให้ขาวขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่

แต่เมื่อเวลาผ่านไปเม็ดสีก็จะสร้างขึ้นมาใหม่

และถ้าพลาดก็มีสิทธิ์เป็นอันตรายได้เหมือนกัน
ก็ก็อาจเพื่อให้เสร็จในวิทยาศาสตร์
นับวันเทคโนโลยีด้านความงามก็จะยิ่งพัฒนาขึ้น
จนมีการศัลยกรรมแปลกเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นการฉีดอวัยวะเพศหญิงให้ได้รูปสวยงาม
และล่าสุดก็เลเซอร์อวัยวะเพศชาย
ส่วนใครจะทำหรือไม่นั้นก็คงแล้วแต่ความพอใจของแต่ละบุคคล
แต่อย่างไรก็อย่าลืมนึกถึงความปลอดภัยกันด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน